มีเรื่องที่น่าสะเทือนใจเกิดขึ้นนะครับ
เมื่อแม่ได้ตามหาลูกชายที่หายตัวไปนะครับ
หลังจากออกตามหาก็พบว่าลูกชายนั้นไปจมน้ำอยู่กลางคลองนะครับ
รีบกระโดดลงไปช่วยแต่ว่าไม่ทันได้เพียงแค่ร่างไร้วิญญาณเท่านั้น
ส่วนสาเหตุคาดว่าลูกชายนั้นเกิดอาการวูบแล้วก็เป็นลมตกน้ำจนเสียชีวิต

เดินไปถึง นู่นแล้วแม่ก็หันกลับมา อะไรดำๆ
ถอยช้าแม่ก็เดินมาอย่างนี้
มองไปรองเท้ารองเท้าลูกกูมองมา
นอนหงายหน้าแม่

ไม่เป็นอย่างนี้ลูก

ลากเขาขึ้นมาหัวเกยฝั่ง
แม่ก็ร้องเหมือนแม่ก็ขึ้นมาเพื่อจะร้องมีคนได้ยิน
มาช่วยแม่แต่ไม่มีใครได้ยิน
คำพลอยโพอ่อนอายุห้าสิบห้าปี
เล่านาทีพบร่างลูกชายทั้งน้ำตา
หลังเขาจมน้ำในคลองในพื้นที่หมู่ห้า
ตำบลวังขอนคว่างอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรีเสียชีวิตเมื่อวานนี้
โดยก่อนเกิดเหตุเวลาประมาณบ่ายโมง
ขณะกำลังเตรียมตัวจะออกไปขายของ
แต่พบว่าลูกชายออกไปข้างนอกตั้งแต่เที่ยงและยังไม่กลับมา
เวลาผ่านไปนานนับชั่วโมงเธอและสามี
พยายามโทรศัพท์ติดต่อแต่ไม่สามารถติดต่อได้
ตัดสินใจไม่ไปขายของและรอจนกว่าลูกชายจะกลับบ้าน
แต่ผ่านไปนานสามชั่วโมงไม่มีวี่แวว
เธอจึงออกตามหาเพราะกลัวว่าลูกชายจะเกิดอาการวูบเป็นลม
เหมือนที่เคยเป็นก่อนหน้านี้
กระทั่งเดินมาถึงคลองส่งน้ำขนาดเล็กซึ่งอยู่ห่างจากบ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เห็นรองเท้าคู่สีดำถอดวางอยู่ริมตลิ่ง
มองลงไปในน้ำก็แทบสุดและรู้สึกเหมือนใจจะขาด
ร่างลูกชายนอนหงายจมน้ำอยู่กลางคลอง
เธอตัดสินใจกระโดดลงน้ำเข้าไปช่วยลูกขึ้นมา
พยายามลากลูกขึ้นฝั่งให้พ้นน้ำก่อนจะกอดลูก
และร้องไห้เรียกชื่อลูกจนแทบหมดแรง
หวังให้ลูกชายฟื้นคืนมาโดยไม่คาดคิดว่าจะต้องมาสูญเสียลูกชายไป

ตัวเขายังอ่อนอยู่ ตัวเขาอ่อนอยู่นะ
แม่กระโดดลงไปแม่โดดอยู่คนเดียวทั้งร้องนึง
แม่ก็ร้องเนอะ ร้องอย่างเดียว ร้อง
แม่จะวิ่งเข้ามาตามญาติญาติอย่างนี้

ลูกอยู่คนเดียวแม่ไม่ทิ้งอยู่กับลูกเลย
แม่ก็เรียกชื่อมันลูก

อย่างเดียวแม่เห็นก็โจมว่าแม่ โดดกอดอย่างเดียวอะ

แม้จะเป็นที่น่าสงสัยว่าลูกชายจะจมน้ำตื้นเสียชีวิตได้อย่างไร
เพราะระดับน้ำในคลองลึกเพียง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร
แต่ยืนยันว่าลูกชายไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใครมาก่อน
แม้จะเป็นคนติดสุราแต่ก็ช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน

เรื่องที่เกิดขึ้นจึงไม่ติดใจอะไร
เชื่อว่าลูกชายไม่ได้ถูกทำร้าย
แต่คาดว่าน่าจะเกิดอาการวูบเป็นลม
ขณะข้ามคลองและกำลังจะขึ้นฝั่ง
แต่เกิดหงายหลังตกน้ำหมดสติและไม่มีใครมาพบ
ก่อนหน้านี้ลูกชายเคยป่วยเป็นวรรณโรค

จะมีคนเห็นและช่วยได้ทันตลอด
แต่ครั้งนี้เกิดวูบตกน้ำและไม่มีใครเห็น
จึงทำให้เสียชีวิต
แม่ว่าคนคนไม่มีเรื่องกับใคร
แล้วไม่มีใครจะทำร้ายมันแล้วมันไม่เคยทำร้ายใคร
เป็นคนดีมากแต่เสียอย่างเดียวกินเหล้า

เขาเคยเป็นลมเขานั่งกินข้าวอยู่ดี
เขาก็หงายท้องไปบางทีนั่งกินข้าว
เขาเป็นลมวูบลมลมชัก
มันก้มมันจะเคยหน้ามืด
จะเดินข้ามน้ำไปจะเอารองเท้าวาง

แม่คิดว่ามันจะเป็นลมจะหงายลงไปอีท่านี้แม่คิด
ส่วนศพของลูกชายหลังเกิดเหตุ

ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิต
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
จากนั้นจะนำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดนิมิตมงคลตำบลวังขอนคว่าง
อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรี
โดยยังไม่มีกำหนดชาปนกิจ
เนื่องจากญาติอยู่ระหว่างการหารือกันอีกครั้ง
อรพันธ์ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน